ผมพาไปเอาน้ำแดงไปถวายดีกว่า

พยายามเชื่อมโยงอยู่ พยายามเชื่อมโยงอยู่
เอออะไปขอเรื่องของโชคลาภกันหน่อยนะฮะ

ไปที่พยาวกันก่อนชาวบ้านก็พากันไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่นะที่วัดศรีดอนชัยครับตำบลดงเจนนะอำเภอภูกำยาว
ก็มีการนำขนมนมเนยต่างผลไม้น้ำแดงไปถวายแล้วก็ไปกระซิบ รูปถูที่รูปปั้นไอ้ไข่
สุดท้ายก็มองเห็นเป็นตัวเลขปรากฏขึ้นมาตามรูปปั้นของไอ้ไข่นี่แหละฮะ
บางคนก็เห็นเป็นสองตัวไหนฮะเขาก็ซิบอยู่รูปไปรูปมาบางคนก็บอกเห็นเป็นสามตัว
แล้วแต่จะจินตนาการกันไปคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ
และนี่ฮะก็จุดทูปเสี่ยงทายกันด้วยนะฮะเสี่ยงตัวเลขในกระถางทูบ
แล้วก็มีน้ำตาเทียนในบาดน้ำมนต์ของพระครูประหลัดพงศิริพุทธิวังโส
ท่านเจ้าอาวาสวัดด้วยก็ทำเอาไว้นะคนนิยมชมชอบอย่างไรก็แล้วแต่จะพิจารณานะฮะ
แล้วก็มีการจดใส่กระดงกระดาษกันไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อลอตเตอรี่เสียงโชคกัน
ในงวดของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับ
ไปต่อที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
แม่ลูกแม่ค้าขายลูกชิ้นหน้าธกสสำนักงานใหญ่บางเขนนี่เองนะฮะ
เอาฟักทองไปน้ำแดงไปพวงมาลัยไปไปแก้บนพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธและกุมารเจ้าสัวเหงครับ
แล้วก็ยังจุดประทัดอีกห้าพันนัดหลังจากขอให้ค้าขายดีเหมือนก่อนโควิด สิบเก้า ได้ไหม
นะครับและที่สำคัญคือรับโชคไปสี่งวดติดติดกันแล้วด้วยก๊อฟ นะฮะมาครั้งนี้นะครับ โอ้โห
หลังจากจุดประทัดเสร็จนะครับก็ไปส่องเลขโสรสสรตะนะฮะดูเลขที่ลอยคู่กันบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชคอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ต่อเลยค่ะคุณผู้ชมจากอายุทยาไปนครปฐมจังหวัดใกล้กันพาไปเข้าวัดสว่างอารมณ์หน่อยนะคะ
ที่นครชัยศรีคนที่นิยมตัวเลขเขาก็มาที่นี่กันแหละค่ะอย่างสาวโรงงานท่านนี้นะคะเป็นสาวโรงงานที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะ
เอาอะไรมาละนั่นในมือน่ะชุดไทยห้าชุดค่ะงวดก่อนได้ไงไปขอเจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ยอายุสองร้อยปีได้เลขเก้าเจ็ดไปถูก
สิบใบก๊อฟคำนวณเท่าไหร่นะคะก็เลยต้องกลับมาแก้บนแบบนี้นะคะหลังจากแก้บนเสร็จปุ๊บยังไงต่อล่ะเสี่ยงเซ็มซีเลยจ้าที่หน้าต้นตะเคียนนะคะได้เลขมาสาม
เลขคุณได้เลขอันนั้นนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะคะ
แล้วก็ไม่ลืมที่จะไปโรยแป้งถูไถต้นตะเคียนเผื่อว่าจะเห็นเลขอะไรดี

ช่วงนี้ร้านชุดไทยขายดิบขายดีเนอะนะฮะ
ไปอยู่ที่อีกหนึ่งที่แล้วกันแต่อยู่จังหวัดเดิมนะฮะอยู่ที่นครปฐมนี่แหละนะฮะ
มีคณะสิงโตมังกรทองจากอำเภอสามพรานครับจัดมังกรทองใหญ่ยาว สามสิบ เมตร
แห่ไปอยู่ที่บริเวณหน้าหลวงพ่อสมหวังนะครับก็เป็นช่วงของเทศกาลตรุษจีนด้วย
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะเสียงกรองเสียงฉาบดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณนี่ก็เชิดสิงโตกันไปจากนั้นก็แห่มังกรทองไปถวายที่ศาลต้นโพใหญ่นะครับที่มีหลักกิโลใหญ่ก่อนจบการแสดง
จุดพลุจุดประทัดถวายด้วยนะครับโดยมังกรทองได้คาบหางประทัดวนไปรอบลานหลวงพ่อสมหวังด้วย
ดูสิหางประทัดนี่อยู่ที่ปากมังกรทองแบบนี้
นี่ชาวบ้านก็พากันไปส่องซิมันมีความเป็นสิริมงคล
ทั้งเรื่องของตัวจีนแล้วก็เรื่องของโชคลาภไปด้วยนะครับ ครับ
ราชเชิงเขาโกรกตะแบกอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับ
ที่ถูกลอบเผาเมื่อเช้าวันที่หกกุมภาพันธ์นะฮะ
เพราะดีนะครับดับไฟกันได้ทันครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็มาบูรณะซ่อมแซมให้กลับมาดีเหมือนเดิมแบบนี้แหละครับ
จะมีพิธีอันเชิญรูปหล่อองค์ใหม่นะครับในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะฮะ
แล้วก็จะมีป้ายขออภัยอย่าเพิ่งไหว้ติดไว้นะครับ
ยังมีผู้ศรัทธานะครับปีนบันไดขึ้นมาไหว้ขอพร
แล้วก็จุดประทัดถวายสารสมเด็จพระเจ้าตักศิลป์อยู่เหมือนเดิมละฮะ
ค่ะไปใครที่คิดถึงวังนาคินเกาะคำชโนธที่บ้านดุงอุดรธานี
เตรียมตัวให้พร้อมจากคุณผู้ชมเพราะเขาจะกลับมาเปิดแล้วนะ
สามมีนาคมนี้หลังจากที่ปิดไปนานปิดไปตั้งแต่ยี่สิบสี่ธันวาคมนะคะ
เพราะฉะนั้นเตรียมตัวจับไม้จับมือไปกันไหม
มีคนหนึ่งที่เขาไปขอแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้าน
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรีบกลับไปแก้บนที่เกาะคำชโนธด้วย นะคะ อืม